เธอโดนมือดีแฮ็กไอจีไปใช่ไหม

ไปร้องเสร็จได้ไอจีคืนกลับมาค่ะ
แต่ว่ารูปเนี่ยหายไปแปดพันกว่ารูปคุณผู้ชม

ก็คือพอได้ไอจีกลับมาปุ๊บ
มิจฉาชีพส่งข้อความมาด่าท้ออีก

แล้วพยายามแฮ็กไอจีเธออีกครั้ง
เออเป็นยังไงเอาไปฟังจ้าจ๋าหน่อยค่ะ

เกอร์เหมือนรู้ตัวว่าไอจีถูกกลับมาแล้ว

เพราะว่าแฮคเกอร์พยายามที่จะขอรหัส
สุดท้ายแฮคเกอร์เนี่ยแฮ็กเข้าไปได้นะคะ

ไม่งั้นถ้าโดนอีกเนี่ยก็คือไม่มีทางแล้ว
เพราะว่ารหัสมันถูกตั้งแบบซับซ้อน
เปลี่ยนอีเมลใหม่หมดแล้วรีบกลับมาฟอร์จ้าจ๋านะคะ

อันนี้แหละค่ะคืออินสตาแกรมที่แท้จริงของคุณจ้าจ๋านะคะ
แม้ว่ารูปมันจะหายไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
เขาต้องบอกว่าไอจีนี่เป็นมูลค่าทางทรัพย์สินของดาราเลยก็ว่าได้นะคุณนะ
กลับไปฟอลโลพี่จ้าจ๋ากันเยอะแล้วกันนะคะ
ฉันก็เปลี่ยนบ่อยไอจีเปลี่ยนรหัสบ่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจำไม่ได้แล้ว